ของการถ่ายภาพบางทีเราถ่ายไปถ่ายรูปตัวเองบ้างถ่ายรูปนู่นถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปภาพบรรยากาศ
เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดในรูปที่เราถ่ายลงไปมันทำให้ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว
เป็นเรื่องราวความเชื่อเรารวบรวมเอาไว้หมดแล้ว
มันน่ากลัวจริงคุณภาพบางภาพเราแบบไม่เห็นเลยว่า
มันอธิบายไม่ได้ใช่ไหม จริงมีเหตุผลอะไร
เรารวบรวมไว้หมดแล้ววันนี้ตลอดอวดผี
จะพาไปดูแต่ละเรื่องราวนะครับว่าเป็นภาพที่ชวนขนหัวลุกยังไงครับ
ภาพแรกภาพแรกพาไปดูเห็นบางสิ่งบางอย่างภายในวงกลมสีขาวนั่นไหม
มันเหมือนมีอะไรที่กำลังมองกลับมาแต่ผมพูดตรงผมมองแล้วผมก็ยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่
แต่บางคนมองแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นเขาลักษณะเหมือนถ่ายติดวิญญาณที่อยู่ในรถ
นั่นคือคำบอกเล่าจากคนที่ถ่ายรูปนะ ไปถามเลยก็คือน้องพานุพงศ์พุ่มกล่ำอายุ สิบห้า ปี
น้องเขาเล่าว่าในวันที่ถ่ายภาพนี้เนี่ยเขาไปเดินเล่นอยู่แถวรถของน้าชาย
ที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูเจ้าของรถคือพอถ่ายเอาไว้
แล้วเช้ามาก็มาเปิดรูปดูสไลด์สไลด์สไลด์สไลด์ดูเล่นๆ แล้วเขาเห็นบางอย่างผิดปกติ
ปรากฏว่าหลายคนที่เข้ามาดูภาพนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
มันเหมือนจริงนะเหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่บนรถ
และเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพของวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้ได้เห็น
เอาเรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ได้นะว่าแท้จริงแล้วน้องเขาถ่ายติดอะไรมากันแน่
แต่ยังไงซะให้ดูก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
เออ เอาใช้วิจารณญาณดูกันต่อไป เพราะว่าอีกหนึ่งที่จะพาไปที่นี่
ไปดูค่ะนี่ค่ะงงอะสิงง
งงอะสิทำไมดิฉันพามาดูการขุดย้ายตะเคียน
เพราะว่าที่แห่งนี้เหตุการณ์นี้ตรงนี้มีคนถ่ายแบบนี้
ภาพติดแสงเงาประหลาดคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเจ้าของบ้านสวนม่อนฮักนะคะคุณพัทรเนศสุวรรณดี

ฉันฝันฉันฝันว่ามีผู้หญิงสาวสวยเลยรูปร่างสูง
มาบอกว่าให้ขุดดินขุดลงไปตรงนี้แล้วจะเจอตาน้ำ
พอตื่นมาก็เลยอ้าวตัดสินใจลองทำตามความฝันดูซิ
ปรากฏว่าขุดไปขุดมาเจอตาน้ำจริง
พร้อมกับเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่ต้นนี้ด้วย
และหลังจากที่ได้ไปนิมนต์พระครูสุวรรณวิสุทธิคุณ
มาทำพิธีอันเชิญท่านก็บอกอีกว่า
นิมิตของท่านท่านเห็นหญิงสาวค่ะ
เป็นสาวงามใส่ชุดไทยเหมือนกันเลยอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
แต่ที่ฮือฮากว่านั้นคุณผู้ชมก็คือ
มีคนถ่ายภาพภาพนี้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตนะอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะว่า
ว่าเป็นยังไงใครเห็นตรงกันไหมนะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นภาพถ่ายที่
ถ่ายตอนที่กำลังนำตะเคียนขึ้นมา
แล้วในภาพเนี่ยมันมีเหมือนแสงเหมือนเงาประหลาดบางอย่าง
ชาวบ้านเขาบอกว่าคล้ายกับเงาของผู้หญิงไหม
เป็นผู้หญิงสวมชุดไทยสีเขียวอะ
แล้วก็เหมือนลักษณะนั่งพับเพียบอยู่บนโคนต้นตะเคียน
เนี่ยชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นประมาณนี้
สุดท้ายแล้วจะเป็นวิญญาณของเจ้าแม่จริงหรือไม่นั้น
ก็ขอให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหแค่นี้ก็ขนลุกแล้ว
แต่เรื่องราวอันลี้ลับนี้ก็มีอีกที่หนึ่ง
ที่จังหวัดแพร่ค่ะภาพภาพนี้คุณผู้ชม
เป็นภาพถ่ายติดเงาปริศนาอยู่ที่วัดนาแหลมเหนือค่ะ

เขาก็ฮือฮาต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปมากมาย
เพราะเขาบอกว่าภาพนี้เป็นเรื่องราวยามค่ำคืน
อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอในโลกใบนี้
จุดที่เราวงเอาไว้นี่นะคะเขาบอกว่าคล้ายกับพระที่กำลังเดินทุดง
เหมือนพระอุ้มบาทยืนอยู่แล้วก็สูงเด่นนะเป็นแนวตะคุ่มตะคุ่ม
โอ้โหพอรู้แบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจ
ทีมข่าวของเราก็เลยขอไปพิสูจน์ความจริง
เดินทางไปที่วัดนาแหลมเหนือ
ปรากฏว่าไปเจออะไรรู้ไหมคะ เนี่ยค่ะ เจอเจดีและข้างๆเจดีก็มีเนี่ยค่ะ อะไร ชัดเจน
ว่ามันเป็นต้นไม้ที่มันมีเถาวันพันเกี่ยวอยู่แบบนี้
เป็นต้นศักดิ์สูงประมาณยี่สิบเมตร
มีทั้งเถาวันกาฝากเศษไม้กิ่งไม้อะไรต่างพันเต็มไปหมด
ถ้าดูจากภาพไกลก็ดูคล้ายกันเลย
จริงเหมือนก็เหมือนพระอุ้มบาทเหมือนคนสูงอะจริงอะ
แล้วยิ่งพอตกกลางคืนแสงไฟมันสลัว
ก็เลยทำให้เราจินตนาการกันไปต่างนานา
จริงแล้วบ่มีอีกอย่างเด้อคุณผู้ชมเด้อ
บอกไม่เอียงดอกคนนอกสายตาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่ง
มันเป็นคลิปที่ถ่ายติดผี ไปดูฮะ

ทีรีย์

น่เลย เป็นหมาจริงๆยังไม่ตาย เอาเหรอ

โดนเลือกโดนเลื่อนไปแบบไม่มีสาเหตุ

น้องตัวนี้ชื่อน้องปลาวาน
มันมีความสุขสนตามภาษาหมานั่นแหละ
แต่มาสนเอาตอนตี๒

เดี๋ยวปลาวานจะเกยตื้นเดี๋ยวเดี๋ยว

วานนี่แสบจริง

มืดเลยจากที่มืดอยู่แล้วแทบมองไม่เห็นเลยทีนี้
เห็นแต่เสื้อเลยทีนี้ อะไรอะ อืม

ทำไมเวลาพวกเราเล่าข่าวอ่านข่าวแบบนี้มัน
มันต้องน่ากลัวแบบนี้ด้วยอะคะ
ถ้าไฟไม่มาจะทำไง

เออว้ายโอ้โห

เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ ว้าย

นอนอยู่หลังฉากแล้วไฟมันดับกลัวผีแล้วอยากมาอยู่ด้วยครับ บ่โถเอ้ย

ไม่ใช่ผงผีอะไร อืม
หลังฉากไฟมันดับก็เลยออกมา

ไม่น่าเชื่อนะเขาจ้างให้มาทำงานดันมาจ้างมานอน
โอ้ตกออกตกใจหมด
ไฟก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหว
ไม่ไหวเดี๋ยวโทรไปแจ้งหัวหน้าเขาก่อน